กรณีการทำร้ายร่างกายคล้ายกับลักษณะคือประจานน้องสองคน
อันนี้เป็นประเด็นทางสังคมตอนนี้
หลังจากที่เจ้าหน้าที่พมของจังหวัดชนบุรีลงพื้นที่ไปดูน้องแล้ว
แล้วก็นำน้องสองคนไปแจ้งความที่โรงพักพนัฐนิคมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตำรวจบอกว่าเตรียมที่จะแจ้งข้อหานักกับตายงแล้วก็ยายนีด้วยเนี่ยนะคะ
มาดูความคืบหน้าเรื่องของคดีกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์วุ่นวาย
แล้วก็พยายามที่จะเคลียร์ปัญหากัน
ด้วยการส่งตัวแทนแต่ละฝ่ายเข้ามาหารือกันเนี่ยนะคะ
ก็มีทั้งตัวแทนจากพมของชนบุรี
เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ทหารตำรวจฝ่ายปกครองแล้วก็เจ้าอาวาสวัด
ก็มานั่งคุยกันจับเข่าคุยกันคุณทัศนัย
โดยเจ้าคุณพระมงคลโมลีเจ้าอาวาสวัดทุ่งเหียงเนี่ยนะคะ
ก็ไม่ได้ออกมาชี้แจงสาเหตุที่เกิดขึ้นนะ
แต่ได้ให้นายนพลิตเสริมศักดิ์สสิทร
เป็นนายกเทศมนตรีหมอนนางออกมาชี้แจงแทนบอกว่า
หากพบการทำเกินกว่าเหตุจริงตำรวจสามารถดำเนินการจับกลุ่มได้
และในส่วนของประชาชนหรือว่าชาวบ้านที่ไม่พอใจ
ก็สามารถร่วมกันลงชื่อร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมได้เช่นเดียวกัน
ต่อมาสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย

ก็ได้นำเด็กทั้งสองคนที่ถูกตีแล้วก็ถูกมัดกับต้นไม้
เข้าไปแจ้งความต่อร้อยตำรวจเอกอิสราอโรคานะครับ
เป็นพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรพนัฐนิคม
เพื่อดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายทารุณกรรมเด็กกักค้างหน่วงเหนียว
โดยจะเรียกผู้ต้องหาทั้งสองคนไปรับทราบข้อกล่าวหาด้วยนะครับ

นวงเหนี่ยวนะครับต้องออกหมายเรียกก็ออกหมายจับต่อไปนะตามมาตราสามศูนย์เก้านะ อืมแล้วก็มาตราสามเอ่อ สามหนึ่งศูนย์นะกักขังหน่วงเหนี่ยว ก็จะมี ทำร้ายร่างกายทำร้ายเด็กนะครับ ทารุณกรรมเด็กครับก็ยังนะช่วงนี้ยังไม่มีการติดต่อเข้ามาแต่ก็ทราบตัวแล้วนะก็คงคงไม่ ไม่ไม่ยากอะไรในการ ติดตาม ครับ อยากจะฝากไปถึง
ส่วนเรื่องของการดูแลสภาพจิตใจน้องทั้งสองคนเนี่ยนะคะตอนนี้
เจ้าหน้าที่ของบ้านพักเด็กชาย
ที่บางละมุงเนี่ยรับน้องทั้งสองคนไปดูแลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช่ครับ
พูดถึงเรื่องของการดูแลสภาพจิตใจของเด็ก
แล้วก็เรื่องของสวัสดิการสวัสดิภาพเด็กต่าง
วันนี้มาคุยกันหน่อยว่าจริงแล้วเราควรจะดูแลเด็กอย่างไร
จะสั่งสอนเขาอย่างไรให้เขาเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ขโมยสองร้อยจำเป็นต้องทำถึงขนาดนี้ไหม

มาคุยกันกับอาจารย์เรืองศักดิ์ปิ่นประทีพครับ
ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาสมรรถภาพเด็กปฐมวัย

สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณโรสลินสวัสดีครับ

ภาพที่เห็นเด็กเขาถูกกระทำไปแล้ว

มันจะเกิดผลกับเด็กที่ถูกกระทำอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ

เอาเอาเรื่องเหตุที่เกิดก่อน
เหตุที่เกิดมันเป็นพฤติกรรมเป็นการกระทำ
เราก็ต้องมาดูว่าการกระทำของเด็กเนี่ย
กระทำถูกหรือกระทำผิด
เมื่อเด็กทำผิดแล้วในความเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
ก็ต้องสอนให้รู้ชอบชั่วดี

ให้เด็กรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรดีอะไรไม่ดี
แต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของ
เมื่อรู้ว่าเด็กทำผิดแล้ว
การลงโทษนั้นถามใจตัวเราเองก่อนว่า
เราลงโทษด้วยเหตุผลหรือด้วยอารมณ์
คำตอบจะอยู่ที่ว่าเราทำโทษด้วยเหตุผลหรืออารมณ์

เราจะเห็นว่าขโมยสองร้อยแต่ทำโทษสองล้าน

ทีนี้ว่าใครใครก็บีบคันหัวใจคนทำงาน
บีบคันหัวใจของพ่อแม่เด็กด้วยนะครับ

ผู้ใหญ่มีหน้าที่อบรมบ่มสอน
ให้เด็กทำในสิ่งที่ถูกต้อง
การลงโทษที่เป็นการประจานอย่างนี้เนี่ย
ไม่ใช่แค่เจ็บแต่กายอย่างเดียวนะครับเด็กเจ็บใจด้วย
เพราะว่าการที่ถูกมัดขึงและประจาน
ให้คนทั่วไปเดินผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นเนี่ย
พี่คิดว่าจิตใจของเด็กนี่ย่ำแย่มาก

แต่เจ็บใจหายได้ยากมาก
ลองถามตัวเราเองทุกคนนะครับทั้งน้องทั้งสองท่าน
ทั้งผู้ชมที่อยู่ที่บ้านที่ถามว่า
เราเคยมีจุดดำในหัวใจเราไหม
เราเคยมีผู้ใหญ่ที่กระทำสิ่งที่ทำแล้วเรารู้สึกเจ็บปวด

สิ่งเหล่านี้มัน จะเป็น จุดสี ดำในชีวิตเราเลย หมายถึงว่ามันจะหมายถึงว่ามันจะมีประเด็น ฝังใจใช่ไหมอาจารย์

สิ่งที่ผู้ใหญ่กำลังทำกับเด็กขณะนี้เนี่ย

อย่างที่พี่ไม่คิดว่าผู้ใหญ่จะทำด้วยความรัก
แต่ผู้ใหญ่ทำด้วยการระบายอารมณ์ของตัวเอง

พี่คิดว่าอย่างนี้โอเคเด็กทำผิดเนี่ยทำโทษ
สิ่งที่เราจะทำโทษได้เนี่ยลองดูก่อนว่า
เหตุนี้เกิดแค่นี้เราควรจะทำโทษได้แค่ไหน

แล้วก็บอกว่าถ้าทำต่อไปอีกจะทำอย่างไร
ให้เด็กหาบทลงโทษของตัวเองน่าจะดีกว่าไหม

ครั้งแรกที่ทำเราอาจจะให้โอกาสกับเด็ก

พฤติกรรมมีเหตุผลสนับสนุนเสมอ
แต่บังเอิญบางเรื่องเนี่ยมันมีแรงจูงใจ
ทุกคนที่กำลังดูอยู่เคยทำผิดคิดพลาดด้วยกันทั้งนั้น
เพียงแต่ว่าเราได้โอกาสที่ดีในการปรับตัวเรา
ปรุงตัวเราให้สามารถมาทำดีต่อไปได้

ทุกคนเนี่ยจะไม่ให้ที่เหยียดยืนของเด็กในสังคมเลยนะ
ประจานขนาดนี้เนี่ยประจานให้เห็นว่าเด็กทำเลวทำชั่ว
พี่ให้อภัยไม่ได้พี่คิดว่าแรงเกินไป

ถ้าวันหนึ่งเราโดนกระทำขนาดนี้เนี่ย

ถ้าเกิดว่าคนที่เรามองเห็นกัน
เราเคยคุยกันแล้วมองอย่างไม่เห็นเรา
หรือไม่คุยกับเราแล้วไม่ให้คุณค่าเราเนี่ย
เราเจ็บปวดแค่ไหน เด็ก กำลังเป็นอย่างนั้น ฮะ ค่ะ

เราต้องกลับมาเยียวยาจิตใจน้อง
ให้น้องคลายปมตรงนี้ออกไปอย่างไรฮะอาจารย์ครับ

คือพี่บองทำงานกับเด็กด้อยโอกาสมาตลอดเนี่ย
สิ่งนี้เนี่ยมันบาดลึกเข้าไปในความรู้สึกของเด็กมาก
เด็กจะจำเหตุการณ์ร้ายๆเลวๆอย่างนี้อยู่ในชีวิตของเขา
และเขาจะเจ็บทุกครั้งที่คิดถึง
ถ้าพูดถึงเยียวยาเราพูดกันถึงเรื่องของ

แต่ให้บอกเลยว่าเรื่องนี้จะจำไปจนตาย
จะทำให้เด็กรู้สึกไปจนตาย

เด็กไม่ใช่เจ็บกายอย่างเดียวเด็กเจ็บใจด้วย
ทุกคนลงโทษผู้ใหญ่คนนี้ลงโทษเด็กเนี่ย
ทำให้เด็กเจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจ

ฉะนั้นการเยียวยามันก็คงค่อยฟื้นตัวฟื้นใจนะครับ
แต่อยากบอกว่าเด็กจะจำฝังใจกับสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำให้เห็นและเป็นให้ดู
ถ้าผู้ใหญ่ทำให้เห็นและเป็นให้ดูในเรื่องที่ดี เด็กก็จะมีความสุขกับการคิดถึงครับ
แต่ถ้าผู้ใหญ่ทำไม่ดีให้เห็นทำร้ายให้ดู
เด็กก็จะจำสิ่งเหล่านี้อยู่ในความรู้สึกของเขาไปเหมือนกัน

การเยียวยาเนี่ยมันก็คงช่วยได้ในระดับหนึ่ง
แต่ว่าพี่คิดว่าน่าเห็นใจเด็กสองคนนี้มาก
ทีนี้ในโลก ออนไลน์ ที่ต้องดูกันระยะยาว

ในโลกออนไลน์มีความเห็นเป็นสองส่วน
อีกส่วนหนึ่งแน่นอนแน่นอนนะคะว่าเป็นส่วนใหญ่ที่ไม่เห็นด้วยกับ
ผู้ใหญ่ที่ไปทำโทษเด็กลักษณะแบบนี้

ก็บอกว่าเด็กเดี๋ยวนี้คือโดนทำโทษนิดนึงก็จะเป็นจะตาย
เพราะฉะนั้นการทำโทษแบบนี้เป็นการทำโทษที่เหมาะสมแล้ว
เพื่อไม่ให้เด็กคนอื่นเอาเยี่ยงอย่าง

ยังไงพี่ก็เห็นไม่เหมาะร้อยก็ไม่เหมาะพันก็ไม่เหมาะ

ผู้ใหญ่หลายคนอาจจะบอกว่าแค่นี้ทำโทษแค่นี้
คำว่าแค่นี้ของผู้ใหญ่เนี่ยพี่ว่าประเมินต่ำไป
แค่นี้มันมากนะ
มันสูงมากนะมันแรงมากนะ
มันร้ายมากนะมันเป็นเรื่องที่เลวร้ายในชีวิตของคนมากนะ
เพราะฉะนั้นมันจะมีสองฝั่งอยู่เสมอ
ในโลกของเรามันจะมีสองฝั่งอยู่เสมอ
แต่พี่ยืนอยู่ในฝั่งของเราจะแก้ไขปัญหาของเด็กในเรื่องของ
ในในเรื่องของการสอนอบรมบ่มสอน

และวันหนึ่งที่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้
ถ้าใครกระทำกับเขาเขาจะทำอย่างนี้กับคนอื่นต่อไป

ถ้าเด็กไม่ได้รับการดูแลอย่างดีแล้วใจเขาพัฒนาที่ดีเนี่ย
วันหนึ่ง เด็กจะเป็นคนกระทำเหมือนนี้ ค่ะ
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่มาให้ข้อมูลนะฮะ
คมนะครับ ได้ครับยินดีครับ ขอบคุณมากนะคะ เวลามีจำกัดค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณอาจารย์เรืองศักดิ์ปิ่นประทีพ
ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาสมรรถภาพเด็กปฐมวัย
นี่ไงมันเกิดขึ้นกับเด็กสองคนนี้